ส่วนอันนี้สาเหตุอะไรที่ทำให้เธอเสียชีวิตนะคะ
แม่ค้าขายกุ้งวัยสามสิบเอ็ดปีที่สุพรรณบุรีค่ะถูกพบเป็นศพ
แต่ว่าสภาพเนี่ยสามีเอ่ยญาติเอ่ยคล่องใจมาก
เพราะว่าสภาพก็คือรถมอเตอร์ไซค์ของเธอ
ถูกเผาวอดเหลือแต่ซากอ่าส่วนร่างเธอที่อยู่ข้างมอเตอร์ไซค์อะค่ะ
ตั้งแต่ศีรษะถึงอกเนี่ยไฟไหม้ขาขวาก็ไฟไหม้
แต่มันไหม้แค่ครึ่งครึ่งกลางกลางแบบนี้ค่ะสามีกับญาติเลยเชื่อว่า
น่าจะเป็นเหตุฆาตกรรม ผู้ตายคือนางสาวละอองดาวนะคะ
อายุสามสิบเอ็ดปีค่ะเสียชีวิตถูกไฟคลอกข้างมอเตอร์ไซค
อนด้าสีแดงนะคะอยู่ในลักษณะแบบนี้อย่างที่บอกว่าสภาพศพเนี่ย
ตั้งแต่หัวถึงหน้าอกคือไฟไหม้ดำเป็นตอตะโกเลยแล้วก็ขาขวาก็มีรอยไหม้เหมือนกัน
ส่วนรถนี่เหลือแต่ซากเลยนะคะและโดยรอบรอบเนี่ยก็มีเสื้อเชิด
มีรองเท้าสีขาวขวดเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ไฟแชคตกอยู่หนึ่งอันด้วย
พอสามีผู้ตายมาถึงเห็นร่างภรรยาเท่านั้นแหละค่ะร้องไห้แทบขาดใจเลยนะคะ
ถ้าฉันไม่อยู่แกดูเดียวนะ โอ้ ก็สร้างเหมือนกันนี่วะ
ทีนี้ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะก็ยังเห็นว่ามีร่องรอยที่รถถูกเผาอยู่
มีซากรถบางส่วนที่เจ้าหน้าที่ไม่ได้เก็บไปอย่างเช่นกระจกมองข้าง
เฟรมรถสีแดงหลอดไฟเลี้ยวแล้วก็เศษเสื้อผ้าของผู้ตายค่ะ
จากการสังเกตเนี่ยสภาพรถลักษณะเหมือนจอดคุยกับใครอยู่
เพราะว่าขาตั้งมันค้างไว้แปลว่ามันมีการจอดรถ
กุญแจก็ยังคาเบาะท้ายเหมือนเปิดหยิบอะไรสักอย่างด้วย
ได้คุยกับป้าพรชาวบ้านแถวนั้นค่ะบอกว่าสักเจ็ดโมงเช้า
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อกับข้าวผ่านจุดเกิดเหตุก็ไม่เห็นว่ามีรถหรือว่าคนอยู่นะ
แต่พอซื้อของเสร็จกลับมาเนี่ยเห็นรถกู้ภัยวิ่งเข้ามาถึงได้รู้ว่ามีคนถูกเผา
ส่วนตัวก็รู้จักกับผู้ตายแต่ก็ไม่เชื่อว่าจะฆ่าตัวตายด้วยการจุดไฟเผาตัวเอง
เพราะใกล้กันมันมีทางน้ำข้างทุ่งนา
คือคนปกติเวลามันร้อนมากมันไม่ไหวก็ต้องวิ่งลงน้ำหรือไม่ก็ร้องตะโกนเสียงดัง
เลยคิดว่าผู้ตายอาจจะถูกทำร้ายจนสลบแล้วก็ถูกจุดไฟเผาหรือเปล่า
ลงพื้นที่ไปบ้านพักของคนตายนะคะอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ห้ากิโลเมตรนะคะ
ก็เจอกับสามีคนตายคุณวัฒนายังร้องไห้อยู่เลยนะคะ
แต่คือน้ำตามันเหือดแห้งไปหมดแล้วอะ เขาพูดอยู่คำเดียวเลยว่า
ดาวตายผิดธรรมชาติดาวตายผิดธรรมชาติพูดอยู่แต่คำนี้ค่ะ
คือเขาบอกว่าภรรยาเขาป่วยเป็นวรรณโรคไอหนักมาก
แต่ก็ไม่ได้เครียดถึงขั้นฆ่าตัวตายเพราะว่ามีแม่สูงวัยต้องดูแล
แถมยังมีลูกอีกสองคน ภรรยาเขาไม่อยากจะทิ้งคนสำคัญในชีวิตทั้งสามคนไปแน่
แถมเมียเขาก็เป็นคนมีน้ำใจศัตรูที่ไหนก็ไม่มี
เพราะฉะนั้นเขาไม่เชื่อหรอกว่าจะคิดสั้น
วันเกิดเหตุตอนเจ็ดโมงเช้าเนี่ย ดาวมาบอกผมบอกจะไปซื้อกับข้าว
เอาเงินติดตัวไปร้อยหนึ่งแล้วอยู่ก็มีคนมาพบศพดาวเลย
แต่เมื่อสองอาทิตย์ก่อนอยู่ดาวเคยพูดกับผมนะบอกว่า
เอ้ยถ้าฉันไม่อยู่เนี่ยแกดูไอเดียวด้วยนะ

แต่ส่วนตัวแล้วเขาเชื่อใจเชื่อมั่นมากว่าเมียเขาถูกฆ่า
เขาบอกถ้าพรุ่งนี้ผลตรวจกุญแจและฝาถังน้ำมันมีลายมือของตัวเขา
และภรรยานั่นคือหลักฐานที่บ่งบอกว่าเมียเขาฆ่าตัวตาย
แต่ถ้ามันมีลายนิ้วมือคนอื่นหรือว่าบุคคลที่สามเนี่ยอันนี้ฆาตกรรมแน่
นี่เขาถามว่าถ้าสมมติว่ามีคนทำให้คุณดาวตายจริงๆอะอยากบอกอะไรเขาไหม อืม ช่วยผมด้วยถูกจ้องช่วยผมด้วย ไม่เชื่อเขาไม่ฆ่าตัวตายเขาคนกลัวปืนกลัวไฟ เขาโดนฆาตกรรมแน่นอนครับ
ไม่มีครับ ผมว่าจังหวะท้าไปนะจังหวะเหมือนเจอพ้นสับพอดี
จังหวะนั้นก็คือว่าตายแล้วก็คือว่าทำอะไรได้จะเผ่าเลย
ถ้าผมเดานะเจ้าตัวไม่ฆ่าตัวตายนอนมีแม่เข้ามีลูก
เขาเป็นห่วงเนี่ยท่ามเนี่ยข้างบ้านเขารู้เขาเป็นห่วงพ่อแม่เขา
ละเอียดนะคะแม่ของผู้ตายก็บอกเมื่อเช้าลูกสาวเพิ่งจะขอเงินแม่ไปร้อยหนึ่ง
บอกจะไปซื้อของร้านป้าพรแล้วหายไปเลย
ส่วนลูกเขยก็ขี่รถตามหาเมียแต่ก็ไม่เจอแล้วสุดท้ายมาเจอเป็นศพ
ลูกแม่เนี่ยก็รักกันกับลูกเขยดีไม่เคยทะเลาะมีปากเสียงกันเลย
แต่ช่วงหนึ่งถึงสองเดือนมาเนี่ยลูกแม่ป่วยเป็นวรรณโรคก็เลยแยกห้องกันนอน
แม่ยังบอกด้วยนะคะว่าลูกสาวไม่เคยคิดฆ่าตัวตายแน่เพราะว่าเป็นคนขี้กลัว
แล้วก็เชื่อมั่นว่าลูกไม่มีศัตรูที่ไหนค่ะก็ยังไม่เข้าใจว่าใครมาก่อเหตุได้เยี่ยมโหดขนาดนี้
ญาติคนอื่นก็บอกแต่ผู้ตายเคยมาบ่นนะว่าอยากตายไม่อยากอยู่แล้ว
ซึ่งคนที่ได้รับฟังก็พยายามจะห้าม แต่ถึงแม้ผู้ตายจะเคยมาบอกว่าอยากตายไม่อยากอยู่แล้วเนี่ย
แต่ดูจากสภาพการแล้วก็ยังเชื่อว่านี่คือเหตุฆาตกรรมค่ะเพราะว่าจุดตรงที่เกิดเหตุเนี่ย
ไม่ใช่จุดปกติไม่ใช่เส้นทางปกติที่ผู้ตายจะใช้
หลายไม่สงสารเขาหรือไงไม่นึกถึงหรือว่าเออพ่อแม่ลูกเขาอยู่ยังไง ทำไมถึงโหดหลายขนาดนั้น แค่ถ้าทำจริงนะแค่ตบตีก็พอทำไมต้องฆ่าอะไรขนาดนั้น โหดร้ายมาก หลังจากที่ทั้งสามีและแม่ก็บอกว่าผู้ตายบอกจะไปซื้อของที่ร้านป้าพรเราก็
ไปหาป้าพรค่ะ ร้านป้าพรอยู่ห่างจากบ้านคนตายหนึ่งกิโลเมตรนะคะ
พรบอกว่าเปิดร้านตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วแต่ไม่เห็นคนตายมาซื้อของนะ
แต่ก็ยอมรับว่าสามีผู้ตายมาตามหาเมียที่ร้าน
ถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการฆาตกรรมป้าก็อยากให้จับตัวคนร้ายให้ได้
เพราะว่ามันโหดเยี่ยมมากเลยนะ
เมืองต้นตำรวจเองก็ยังไม่ได้สรุปนะคะว่าเป็นการฆาตกรรมหรือฆ่าตัวตาย
แล้วก็ยังไม่ได้สอบปากคำใครด้วยเพราะว่าญาติญาติเองก็ยังทำทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้
ส่วนคนที่เห็นเหตุการณ์คนแรกเนี่ยคือรถกระบะคันหนึ่งที่ขับผ่านแล้วก็เห็นว่ามีรถไฟลุกท่วมอยู่
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามมาสอบปากคำค่ะแล้วก็เดี๋ยวต้องรอผลชนสูตรพลิกศพแหละว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงเนี่ยคืออะไรนะคะ